ข่าวชูวิทย์ทนายตั้มศึกถุงเงินลุกเป็นไฟ อ่า
โพลก่อนแต่นะโพลยังไม่ปิดนะ

แต่ตอนนี้มันเป็นยังไงล่ะน้ำแข็ง
โหดูสิดูเฮียชูสิ
แดงแป๊ดมาแบบนี้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ส่วนทนายตั้มสิบแปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่เราเคารพทุกความเห็นทุกความคิดของแต่ละท่านนะฮะ
คือวันนี้จะปูภูมิหลังก่อน
เพราะวันนี้นะความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสองคนนี้
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถูกพาดพิงอ้างถึง

นะครับคุณผู้ชมต้องตามนะครับ

ข่าวนี้มันเริ่มด้วยคำถามที่ว่านะครับ
เงินนี้ท่านได้แต่ไหนมา
คุณชูวิทย์หันมาตอบเลย
บุคคลปริศนาท่านให้ครับ

บางคนนะครับ สงสัยว่า
ผมไปรับงานไอ้พวกเว็บพนันมาเหรอ

แต่ความยุติธรรมนั้นอาจจะไม่มีจริง

ถ้าเกิดวันนี้พี่ยังมีผลประโยชน์เกี่ยวกับอาบอบนวดอยู่เนี่ย

พี่กลับตัวกลับใจในวันที่พี่หมดประโยชน์แล้ว
วันที่พี่เอากิจการนี้ไปขายให้กัมพล
พอพี่ขายให้กำพลเสร็จ พี่ก็ไปล่อเขา
ทนายตั้มผิดหวังผมไม่เป็นไร
เพราะผมไม่ได้ต้องการให้ทนายตั้มมานิยมชมชอบผม
แล้วพี่ชูวิทย์ประกาศมาตลอดนะครับ
ผมไม่รับเงินพวกนี้ ผมไม่รับเงินพวกนี้พูดกี่ครั้ง
นะครับ วันนี้นะผมจะไปท้าพี่ชูวิทย์สาบานผมไม่กล้า
เพราะว่าคนอย่างพี่ชูวิทย์พูดได้ทุกอย่าง สาบานได้ทุกอย่าง
คุณรับงานจากใครมา ตัวตนของคุณต้องมี อุดมการณ์คุณต้องมี
การที่สีเทาหรือการที่ใครเอาเงินมาให้ผม
ถ้าผมเก็บไว้สำคัญเลยครับถ้าผมเก็บเงินนั้นไว้
ผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้
แต่เงินนั้นผมรีบเอาไปบริจาคก็บริจาคตามถุงนั่นแหละครับ
ไม่กล้าใช้บาทเดียวไม่ใช้
นั่นคือ เป็นยกที่หนึ่ง ครับ ทนายตั้มประกาศตัวแล้วว่า ครับ เออ ครับ
พี่ชูวิทย์ที่ผมติดตามมาตลอดเรายืนฝั่งตรงข้ามกัน

มีคนถามนะวันนี้ผมบ้าหรือเปล่า
จะไปฉะไปแฉพี่ชูวิทย์เนี่ยผมยอมรับเลยวันนี้ผมบ้า
นี่แหละเรื่องมันเกิดจากไอ้ถุงเงินนี้แหละโอ้โหทำมาเป็นกราฟิกเลยนะ
นะฮะทำมาเป็นกราฟิกหมุนถุงเลยนะ
ให้เห็นเลยไง มีทุกมิติเลยว่าถุงนี้ขนาดสั้นยาวกว้างเท่าไหร่
นะครับแล้วก็ข้างในมีเงินประมาณนี้
นะครับถ้าเลี้ยงปึกแบบนี้มันจะสักกี่ล้านบาท
เนี่ยมองจากมุมด้านบนเพราะว่าภาพตอนแรกที่ทนายตั้มโพสต์
คือด้านบนของถุงถูกไหม แล้วมันเห็นเป็นเงิน ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้านข้างมันจะเป็นแบบ
เมื่อกี้หรือเปล่าที่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูอันนี้
ความลึกของถุงอาจจะใส่เงินได้มากกว่าสามล้านนะนะ

นี่ถ้าให้ไทยรัฐทีวีทำนะจะหมุนถุงได้สามร้อยหกสิบองศา
แล้วเงินจะค่อยเลียงลงมานับเลยนะ
ว่ากี่ล้านบาทครับแล้วแหมคำนี้สิ
แฉไปแถไปที่อยู่ใน คอมเมนต์นี่สิเมื่อวานเนี่ย
แฉไปไถไปที่เขาว่าใช่ไหม
แฉไปไถไปนะฮะนี่แหละครับ
บอกว่าไถสีเทามาห้าสิบล้าน
ทนายตั้มตั้งโต๊ะแถลงสิครับถามเลยว่าเงินมันมาจากไหน
นะครับบอกโอ้โหจริงคุณชูวิทย์เป็นไอดอลของผม
หมายถึงคุณทนายตั้มนะครับ
แต่ว่ามีคนใกล้ชิดพี่ชูนะครับ
บอกแม่ได้ข้อมูลมาหนึ่งในนั้นบอกเป็นหลานคนนึง
เอาข้อมูลมาบอกว่าชูวิทย์รับเงินจากในทุนสีเทา

แล้วก็เงินหกล้านบาทจากสารวัตรสัว
แต่ต้องการไม่ให้เกิดการเรียนแบบเรียนแบบยังไงอะ
เรียนแบบไอ้ที่ว่าแฉแล้วเรียกรับผลประโยชน์ไง

สังคมไม่อยากให้เห็นโรบินฮูดจอมปลอม
ทนายตั้มบอกไม่ใช่เกมการเมืองหรอกพี่
เพราะผมไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้ว
แล้วไม่ได้รับ งานมาจากพักการเมืองฝั่ง

โอ้โห คุณชูวิทย์ไม่รอให้ข้ามวันครับ

อุ้มพระเจ้าตากออกมานี่ครับ ค่ะ
เป็นนะฮะรูปปั้นพระเจ้าตาก
ออกมาสาบานกับหน้าสื่อมวลชน
บอกถ้าพูดโกหกขอให้วิบัติวิบัติ

รับว่ารับเงินหกล้านบาทมาจริง
เป็นเงินที่ตำรวจที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว
ชื่อย่ออ่างกับอีกนายชื่อย่อปอปลา
รู้จักกันตั้งแต่ทำอาบอบนวดนู่นน่ะ
เอามาให้วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ไม่ได้เอาเงินไปใช้นะเอาไปบริจาคหมดแล้ว
ทำลายความน่าเชื่อถือบ้างงั้นเถอะ

ที่ตอนนี้เขากำลังจี้จี้จี้
ทำลายนโยบายพักการเมืองอยู่
แต่ถามกลับทนายตั้มคุณรับงานใครมา
นั่นนะฮะ ไอ้เงินบริจาคเงินบริจาคคนสนใจ
คุณชูวิทย์บอกว่าเอาไปบริจาคให้สองโรงพยาบาล

ซึ่งต่อมาคุณชูวิทย์โพสต์บอกว่าทั้งสองโรงพยาบาล
ติดต่อกลับมาหาคุณชูวิทย์แล้วนี่ครับ
คือภาพวันที่ไปบริจาค
บอกจะคืนเงินบริจาคให้กับคุณชูวิทย์นะ
คุณชูวิทย์บอกแล้วเงินบริจาคทำไงล่ะพี่
เขาบอกเดี๋ยวเอาไปบริจาคเอาไปบริจาคให้ตำรวจแทน
เอาล่ะ แล้วเนี่ยที่คุณชูวิทย์โพสต์เนี่ยที่บอก
ที่พี่เบิร์ตบอกว่าสิริราชกับธรรมศาสตร์ประสานมาแล้วนะครับ
คืนเงินบริจาคผมก็จะเอาเงินไปให้ตำรวจ

นี่โพสต์ล่าสุดของคุณชูวิทย์เก้าชั่วโมงที่แล้ว
ส่วนนี้แฉไปไถไปก็เป็นคุณชูวิทย์โพสต์ภาพนี้ออกมาเหมือนกัน
นะฮะตอนประมาณสักกี่ชั่วโมงเดี๋ยวขอดูก่อน
หลังจากที่ทนายตั้มมีการโพสต์รูปถุงเงิน
คุณชูวิทย์ก็เลยโพสต์ภาพที่เอาเงินไปบริจาคนะคะ
วันนี้นะคุณหมออภิชาติอัศวมงคลกุลคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านจะแถลงชี้แจงเรื่องเงินบริจาคที่นะครับรับไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็เดี๋ยวจะ คืนนะครับ ครับ เออค่ะ
หลังจากนี้ สิบโมงใช่ไหมพี่ สิบโมง สิบโมงสิริราชนัดแล้ว
อย่างนั้นเปิดข่าวเที่ยงดูสองท่านนี้เลยนะรับรองว่าติดตามได้แบบนาทีต่อนาที
ปิดโหวตน้ำแข็งสรุป ปิดโหวตค่ะให้คุณผู้ชมเห็นเลยเอาจริงก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เราจะเล่าข่าวเลยนะ
เพราะว่ามานำมาแรงมาก คุณผู้ชมเชื่อคุณชูวิทย์กดสองเนี่ยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ เชื่อทนายตั้มสิบ อืมครับ อืม
และและและและอะไรรู้ไหมและถ้าคุณผู้ชมอยากฟังทนายตั้มอีก วันนี้เที่ยง
ดังนั้นวันนี้ต้องติดตามนะกรณีที่โรงพยาบาลเขาอาจจะคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์
คุณชูวิทย์จะให้ตำรวจอย่างไรสิบโมง
ส่วนเที่ยงทนายตั้มออกมาแฉต่อ
แต่ดูจากแววตาสีหน้าคำพูดของทนายตั้ม

นายตั้มจะไม่ใช่สีหน้าทางแบบนี้ไหม
แล้วได้ข่าวว่าคุณชูวิทย์จะมาแถลงข่าวใกล้เราในตกลงยังมาอยู่ป่
อันนี้เดี๋ยวต้องรอคอนเฟิร์มนะ
ซอยซอยใกล้นี้ซอยใกล้นี้
เพราะคุณชูวิทย์ยังไม่เฟิร์มในเฟซเหมือนกัน
อย่างนั้นอย่าพลาดข่าวเที่ยงไทยรัฐนะวันนี้นะ

เก๊งยกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
มวยคู่นี้นี่สุดจริงนะคะ